คนที่อยากบอกรักหรือว่าจะบอกรักเราสองคนก็ได้ หรื่ อว่ามี plan เซอร์ไพรส์อะไรเด็ดๆดีๆเป็นไอเดียก็ส่งมาบอกกันได้เพราะว่า วันนี้ยังอีกยาวไกลค่ะ บางคนอาจจะยังกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเซอร์ไพรส์ยังไงดีนะจะแบบ ทำยังไงดี นะ เออถูก ต้อง อืม ใชนะครับ เอออีกยาวไกล ได้ เซอร์ไพรส์ ได้จนถึงเที่ยงคืนอะ เออ ก่อนจะผ่านวันนี้ไปนะฮะอ้าวใครที่ยังไม่รู้จะให้อะไรกับแฟน
แล้วมันมีอะไร เออเดี๋ยวพาไปดู แตงโมรูปหัวใจ เออแตงโมเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยกินได้นะ เอา ไปดูไปดูหน้าตาของแตงโมรูปหัวใจแต่ว่ามันก็มีเรื่องของการจดทะเบียนบนหลังเกวียนเยอะแยะมากมายเอาไปดูบรรยากาศของวันวาเลนไทน์กันหน่อยนะครับไปดูขบวนแห่อันนี้ก่อนวัวเทียมเกวียนครับประดับตเออนั่นสิ เนี่ย แตงโม advance เนาะ กแต่งอย่างสวยงามของคู่รักยี่สิบกว่าคู่ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดประเพณีแต่งงานบนหลังเกวียนหนึ่งเดียวในโลกนะ
ก็เป็นกิจกรรมต้อนรับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักในปีนี้โอ้โหอันนี้มาชุดอะไรลิเกนะครับนะฮะก็จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนาพันสามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นปีที่สามติดต่อกันอันนี้เขาเป็นธีมอะไรฮะเนี่ย อันนี้อะไร มีแตรวงปีพาดอะไรแบบนี้ด้เหมือนฤาษีเลยเมื่อกี้วย

ประถมเลยประถมเลย
ทำได้เนอะนะขณะที่บางคนก็ขอแกะลายเป็นตัวเลข สิบสี่ วันที่ สิบสี่ อันนี้เลยก็คือสื่อแห่งความรักนะเป็นวันวาเลนไทน์นะครับนะส่วนใครที่ยังไม่รู้จะให้อะไรกับแฟนดอกไม้มันก็เชยไป อยากให้แฟนได้แบบอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องนี่เลยเกษตรกรในพื้นที่บ้านดอนมะยางนะฮะตำบลแคนน้อยอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรใช้พื้นที่นานะหันไปปลูกแตงโมปลอด
พิษแล้วเขาใช้วิธีการบังคับให้แตงโมมันออกผลมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้ เฮ้ยมันก็เหมือนแล้วมันก็สวยมากมันคือหัวใจเลยครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้แตงโมรูปหัวใจเนี่ยนะฮะเติบโตแล้วพร้อมจะส่งขายในช่วงนี้แล้วนะครับนายสุวิทย์อินทรสมบัติเจ้าของสวนก็บอกว่าราคาแตงโมอันเนี้ย หนึ่งลูกเนี่ยสาม
ท ซึ่งมีลูกค้าสั่งจองหมดเกลี้ยงทั้งสวนฮะส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่อาจจะมอบให้กับแฟนก็เลยไปสั่งคุณลุงเข้าไว้นะแตงโมรูปหัวใจมีเพียงหนึ่งร้อยลูกเท่านั้นที่สำคัญคือเป็นแตงโมรูปหัวใจปลอดสารพิษรสชาติก็หวานเนื้อก็แดงสดกรอบอร่อยด้วยเออเขามีวิธีการบังคับให้มันออกเป็น อืมกลมๆอ่าเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับเพราะว่าต่างประเทศเขามีสี่เหลี่ยม ของเรา advance กว่าเป็นรูปหัวใจเออ นะครับใช่ เป็นรูปหัวใจ แม่เหมาะ กับเทศกาลแห่งความรักจริงๆ